จะบอกว่าเล่าเป็นเหตุก็ดูจะไม่ยุติธรรมกับเล่าเท่าไหร่นะคะ
คือมีพี่น้องคู่นึงค่ะเขาไปเก็บของในยุ้งฉางที่บ้านกลางทุ่งนา
แล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนบอกไปตั้งวงกันดีกว่ากินเหล้า
แล้วปรากฏตามสูตรเลยค่ะ
พูดจาไม่เข้าหูทะเลาะวิวาดกันอย่างรุนแรง
น้องอ้างบอกว่าพี่ชายมาทำร้ายเขาก่อน
น้องเลยคว้ามีดกระหน่ำแทงพี่ไปเป็นสิบแผล

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่พื้นที่ตำบลหนองแสงจังหวัดมหาสารคามค่ะ
พอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจกู้ชีพกู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายสิริชัยอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดสภาพเนี่ยนะคะร่างเนี่ยถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่คอ
ที่ใต้ลิ้นปี่สะโพกหัวเข่าแล้วก็ที่ขารวมแล้วเนี่ยเกือบสิบแผลได้
แม่ของคนตายแล้วก็เป็นแม่ของคนก่อเหตุด้วยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
พี่น้องคู่นี้เนี่ยรวมกับเพื่อนน้องชายชื่อว่าคันชิดนะคะ
พี่น้องคู่นี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาตั้งวงกินเหล้ากันปรากฏช่วงหัวค่ำ
พี่น้องทะเลาะกันทะเลาะกันแรงมากแล้วฝ่ายพี่ชายเนี่ยไปทำร้ายน้องชายก่อน
น้องชายเมาด้วยโมโหด้วยก็คว้ามีดกระหน่ำแทงพี่ไม่ยั้งนะคะ
แล้วก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้ามาช่วยเหลือแล้วแหละแต่มันไม่ทันการจริงจริง
เพราะว่าโดนเข้าไปหลายแผลแต่ละจุดสำคัญทั้งนั้น
แล้วเขาก็เสียเลือดมากจนเสียชีวิตแม่เล่านะบอกว่าตัวน้องชายเนี่ย
กลับมาจากกรุงเทพได้แค่สองวันเองแล้วก็มาช่วยกันกับพี่ชาย
ขนข้าวจากนาขึ้นไปเก็บในยุ้งฉางแล้วก็ตั้งวงกินเหล้า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการชนะสูตรพลิกศพก่อนจะส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝ่ายชุดสืบสวนเองก็ออกตามล่าตัวน้องชายซึ่งเป็นคนก่อเหตุค่ะ
ไม่นานนะคะเพราะว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่หลังบ้านเกิดเหตุนั่นแหละ
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่สพวาปีปฐุม
ตัวน้องชายยอมรับสารภาพนะคะว่าเขาใช้มีดแทงพี่ชายจริง
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ ค่ะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินเหล้าอยู่กับพี่นี่แหละ
ทีนี้จังหวะที่เขาจะลุกขึ้นกลับบ้านพี่ไม่ยอมให้กลับบอก
อย่าเพิ่งรีบกลับสิกินต่อก่อนจะรีบไปไหนล่ะ
น้องก็บอกไม่เอาแล้วจะกลับแล้วพี่ก็คว่างแก้วใส่หัวเขา
พอหันหลังไปก็หยิบขวดมาตีที่หัวเขาด้านหลังอีกจนเขาล้มลงไป
ปรากฏว่าล้มไปโดนมีดที่มันวางอยู่ในตะแกรงหน้ารถมอเตอร์ไซค
มันตกลงมาพอดีไงล้มใส่รถแล้วรถล้มเอามีดที่มันอยู่ตะแกงหน้าเอาล้มลงมาอีก
พี่ชายเดินมาทำท่าเหมือนจะทำร้ายซ้ำเขาก็เลยคว้ามีดที่ตกลงมานั่นแหละ
แทงสวนกระหน่ำแทงไปนะคะตำรวจก็ให้พาไปหามีดที่ใช้ก่อเหตุ
เห็นว่าเอาไปซ่อนไว้ใต้รถไถตอนนี้ก็ยึดมาเป็นของกลางเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นนะคะแล้วก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ